รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลังเล เจ๊

เออเจ๊ทำให้เรื่องมันใหญ่อะ

อันแน่ อย่า จริง

เฮ้ย

จะบอกทำไมขาก็ video call แดนเซอร์อยู่
เฮ้ยห้ามบอก

เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานี่บริโภคของนอกเหรอเจ๊

เขาเรียกฟิชชิ่งไงแบบอุ้ยแบบเหยื่อเพิ่งติด

เอาอีก

ด้วยเนี่ยมีฟันแพลมออกมา

แต่ผมเนี่ยนะก็มีเบอร์แฟนเจ๊
อยู่งั้นผมก็ต้องโทรบอก

เออแล้วเกาหลีเจ๊ ไม่ได้มัน

ก็นั่นมันนักคอม
นี่มันระเบิดนี่มันไม่เกี่ยวกัน
ดูดิดูจิตใจดิพี่บอลดูจิตใจ
รีบจ่ายมันไปแกงเหลือฉันอีกคนนึง

แต่อย่าบอกนะว่ากลับออกเองอะ

ใช่แล้วก็ต้องเป็นแบบร้านหรู

เลี้ยงเลยอาหารคุยกับหนุ่มเกาหลีก็ต้องเลี้ยงอาหารเกาหลี

นะ เอางี้ถ้าร้านอาหารเกาหลีมีอยู่ร้านหนึ่ง

เจ๊พอจ่ายเปล่าเดี๋ยวไม่ใช่กินเสร็จแล้วมาให้หาร
ไม่หารเดี๋ยวเจ๊เลี้ยงเอง

เท่าไหร่เจ๊ก็จ่ายไม่ต้องห่วงเรื่องราคา
ยินดีจ่ายเพราะว่าที่นี่ราคาดีมาก
และเมนูไหนในร้านเลสันราคา

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านเรสซันสาม
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ซีฟู้ดต๊อกบงกิไซส์เอส
ปลาหมึกบับเบิ้ลซอสเผ็ด
ข้าวผัดเรสสันบีบิมบับ
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงปวดด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ
เวลาบ่ายแบบนี้ค่ะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
เราจะมาพบกันกับรายการสุดฮาที่จะเอาราคามาเป็นเรื่องสนุก
แค่ถ่ายให้ถูกว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
กับรายการแก๊งป่วนด้วนราคา
วันนี้ค่ะผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราคนต่อไปนะคะ
ขอต้อนรับคุณแจ๊คเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อะไร บอก

เพราะว่าตั้งใจจะดูความหล่อของน้องอยู่

โอ้โหนี่นอกจากดูเต็มตาแล้วบอกได้เลยว่า

ทำไมล่ะ คือหล่อเหลือเกินคุณ
นี่ขนาดป่วยนะเนี่ยยังหล่ออีกแล้วเนี่ย

ถูกต้องเลยเพราะว่ามีผมเป็นผู้ชายคนเดียว

เพราะว่าส่วนมากจะพาแฟนช้อปปิ้งมากกว่า

มันลืนขออีกสามหมื่น เฮ้ย

ช็อตขนาดนี้นี่ช็อตแรงกว่ามุกผมอีกนะเนี่ย

เวลาแฟนซื้อของเราได้ดูป้ายราคาบ้างไหมครับ

ส่วนมากก็จะดูใบเสร็จตอนท้ายอย่างเดียวเลย

ขนลุกด้วยแพงด้วยแล้วปวดท้องอึด้วย

เก็บไว้เพื่อเป็นทุนการศึกษาของเมียคนต่อไป
เดี๋ยวก่อนเอาเมียคนนี้ให้รอดก่อนดีกว่า

โอ้ใช่ดี ขึ้นหรือยัง อ่า ครับ ป่วย ป่วยทั้งคู่เลย
ก็อย่างที่บอกว่าต้องดูแลกันไปนะครับพี่
เพราะว่าต่างคนต่างป่วย นะครับผม อ่าฮะ
น้อยคนครับที่จะได้แพ็กเกจอย่างผมกับ แฟน ค่ะ
สองคนนะครับก็รับแพ็คเกจทั้งปอดทั้งไตเลยทีเดียวเชียว
ยินดีกับคุณด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้ยังไม่รับมาเต็มแล้ว นะคะ เอาล่ะ ถ้าแพ็กเกจ รับสักโลกไหมฮะ ครับ

อยู่ตรงนู้นค่ะแก๊งป่วนของเรา วันๆไม่มีอะไรนะคุยแต่เรื่องผู้ชายนะเราเนี่ย เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะ ทำไมอะ เออ อย่าพูดถึงผู้ชาย มันเปรี้ยวปาก หิวค่ะหิวค่ะคุณ เคยคิดไหมจะเลิกเป็นเป็นเป็น
กระเทยเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเคยไหม ก็เคยคิดจะเลิกแต่เสียดายอะ เสียดายผัวที่เราสะสมมา เสียดายอะไร จริงๆแล้วคนนี้รักใครรักจริงเลยนะอะไรที่เขามีอะไรเขาบอกว่าผู้หญิงนี่เนี่ยไปยืนรอเนี่ยนะครึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีรอไม่ได้ก็ไปแล้ว ไม่แต่พี่นุ้ยรู้จริง

ดูสินักกี่โมงป่านนี้เพิ่งมาเนี่ยฮะ ทีหลังนะไม่เป็นนะไม่ต้องนับ
เห็นไหม

ทำไมฮะชาปนกิจ
สามสี่ชั่วโมงก็รอได้ ใช่

นี่อยู่ร้านมากกว่าเจ้าของร้านอีกนะเนี่ย

กัน ไม่ต้องเขาดูแลกันเองได้

ไปขยายสาขาไอติมทอดเขา

เฮ้ย เจ้าแม่ตานี

แกไปรับขันห้ามาตอนนี้ ตายแล้ว
นี่เขาดูแม่นจริงเขาลงทรงจริง
หรือว่าเป็นพวกสิบแปดมงกุฎสิบเก้าชดาอะไรเปล่า
นี่ คนของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เฮ้ย
พี่ลงมาแล้วเฮ้ยมาทั้งชุดเจ้าแม่เลย เฮ้ย

พี่ลงพี่ลงยังไม่ได้ทรง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ลงองค์ค่ะ อ๋อยังไม่ทรงเนี่ย งั้นเรียกพี่ลง อันนี้ทรงเจ้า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

นี่มันเป็นเรื่องไสยศาสตร์มันเป็นเรื่องของจริงมันเป็นเรื่องเจ้าเข้าทรง

จะบอกว่าลูกศิษย์จะต้องถือศิลป์นะ

เจ้าแม่ก่อนประทับทรงนี่ต้องสวดประจำ

โมนะโมนะโมของนะโมเนี่ยโก

ภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวะ

ไปไป นี่เขา ของจริงของจริงเดี๋ยว ถ้าเจ้าแม่ประทับร่างประทับทรงแล้วเนี่ย

รักกันเป็นน้องของสีหนุ่ม

ทำไมใส่ชุดและใส่วิกแบบนี้ใครจะนับถือล่ะเนี่ย

คือจะลงทรงต้องใส่ชุด
ให้มันสะอาดจิตใจสะอาด
ทรงหลายองค์หลายที่ใครเรียกอะไรไปทรง

คือเวลาเล่นอะไรให้เกียรติแม่นี้

กำลังนั่งกินหมูหันเด็กเดินเข้ามาหาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว

ไม่ไปที่อื่นเลยป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว

หลานปลดไอ้แจ็คมันไม่สบายเดี๋ยวจะเป่าให้

วัดสิ้นศรัทธาธรรม แน่ตั้งที่ไหนอะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลกระเพาะอำเภอลำตัว

วังสะพุงนี่แหละ
ฉีกมุกแยกไปนะมันจะยาวลูกนะ
ที่แม่เตรียมไว้มันก็เยอะอยู่นะลูกนะ
มันยาวไปหน่อย เดี๋ยวของ เราก็มั่วอีก ครับผม อ่า เออ ถูกต้อง แล้วลูก โอเค เฮ้ยเจ้าแม่จะมาทำแล้ว ติ๊งตะละละละละละละละละละ ปะ ติ้ง เอายัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้

เชิญประทับมามามาประทับร่างทรง

จริงๆให้ทายกันว่าเป็นใคร วิ่งเต้ อ่า พี่ลงหรือเปล่าเนี่ย ใคร ใคร พี่ลง บอกก่อนนะ จะมาเกียนแชร์สิบกลุ่ม

สิบแชร์แล้วค่อยมาเกรียน ใคร โอ้ มีอยู่คนเดียว ใครวะ ข้าข้า นั่นแหละ ฮะ มีอยู่คนเดียวในโซ ใครแจ็คใคร นี่ใคร

แม่เตรียมมาเออลูกๆไม่รู้เอง เชิญเจ้าแม่ตานี
ประทับร่างณบัดนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเข้าแล้ว โอ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว แม่เอ้ย มายัง มายัง ถามอะไรต่อ
อบได้ หญิงรู้จัก ตอบได้กูไม่ใช่อับดุลกูไม่ใช่อับดุล ไม่ได้
จริงไงให้แม่ทักให้ตรงเลย นี่อย่านั่งเสมอแม่อย่านั่งเสมอแม่ ลงมาเลยลงมา เนี่ยลบหลู่อะพี่

เชื่อ ลองทักมาดิ แม่ เข้าไปค้นในตัวมัน มีอะไรขาวๆบดๆอยู่ จะเจออะไรแม่ สีออกจะคล้ายๆแป้ง โอ้โห
วยละ สีออกจะคล้ายๆแป้งถ้าเป็นซอฟเบย์ลอยอย่างนี้ก็เหมือนกับเกลือแต่ไม่ใช่เกลือ มีท่ามีทาง คุณแม่นี่ท่าเหมือน เป็นยังไงเฮ้ยนี่ไง สุดเลย กล้าให้ค้นตัวไหมล่ะลูก อะ เห็นไหม ไม่เป็นไรครับแม่
ไปเลย คนอะไรพกชูรส อย่าให้แม่เกริ่นอย่าให้แม่ อย่าให้แม่ลงรายละเอียดไหม พอพอแล้วแม่
ยอมแล้ว เหมือนกับเห็นใช่ไหมล่ะเหมือนกับแม่เห็นใช่ไหมล่ะ
ก็น่าจะเห็นนะแม่เขาไปตามกับผม
เดี๋ยวก่อนที่จะลองเนี่ยช่วยมาไอ้นี่หน่อยได้ไหม ได้ได้
ผมไม่ไหวจริงๆ ช่วยร่างกายมันหน่อย
ตอนนี้ป่วยนะสิครับ ผม เป็นโรคปอดนะครับผม ขามา ลูกขามา เอามามา
ปอดใช่ไหมลูก ลูกขามาลูกเออ เป็นโรคปอดสองข้างครับแม่ ทำอะไรขามันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยันเล่นเดี๋ยวเส้นก็ยืดอีกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเส้นก็ยืด ร่างทรงลุงรงนี่ไม่ธรรมดาจริงๆแม่นอย่างกับ
ตาเห็นช่วงหน้ายังมีความสนุกรออยู่อีกเพียบ